เชิญชวนกลุ่มสมาชิกให้โจมตีเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการ
เขาเน้นไปที่เว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการคลังของภาครัฐค่ะ
ทำให้วันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องออกมาพูดถึงข้อกฎหมายเรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ
โดยบอกว่าตั้งใจที่จะแก้ปัญหาการโพสต์ภาพการโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสมในสื่อออนไลน์
แล้วก็บอกว่าไม่ได้จะไปจับผิดใครค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีต้องออกมาย้ำเลยนะคะ
วันนี้เกี่ยวกับความจำเป็นในการบังคับใช้ร่างพระราช
บัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ยกบอกว่าคือตั้งใจอยากจะแก้ปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ไม่ได้มีเจตนาไปจับผิดฝ่ายไหนค่ะ
โจมตีเว็บไซต์หน่วยงานรัฐและทุกเว็บไซต์ของทุกหน่วยงาน
คือจริงแล้วท่านนายกบอกว่ามีระบบในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอยู่แล้ว
ไม่ให้มีการล้วงข้อมูลนะคะแต่ก็ยอมรับว่าอาจมีปัญหา
เรื่องของการใช้งานในช่วงที่มีการก่อกวนแต่จะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้น
ลองฟังเสียงท่านนายกค่ะ ท่านถามมาผมก็จะถามกลับไปว่าแล้วท่าน ท่านเป็นคนที่ใช้ระบบโซเชียลมากกว่าผมเยอะแยะท่านต้องเปิดดูแล้วท่านเห็นในอันตรายไหมในนั้นนะ นะไม่ว่าจะขายยาเถื่อน อะไรล่ะ โป๊ภาพโป๊ หรือคำอะไร ที่ใช้คำพูดที่ไม่
ประมาทบิดเบือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าใคร รัฐบาลจะไปจ้องจับผิดอะไรใครตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องหรอกเพราะฉะนั้นการที่ประกาศออกมาว่าจะโจมตรงโจมตีก็ทางรัฐบาลก็มีมาตรการต่างๆ
จริงแล้วนะเขามีระบบรักษาความปลอดภัยกันอยู่แล้วล่ะ
นั้นอย่าไปให้ให้เครดิตมากนักเลย การที่ให้มาว่าล้มโน่นล้มนี่มันล้มไม่ได้หรอกครับ
มันเพียงแต่ว่าทำให้มันไม่สามารถใช้การได้ก็คือการระดมใช้เข้ามาในช่องทางที่มันจนความถี่มันแน่นเกินไป
มันทุกอันถ้าใช้มากมันก็แน่นหมดมันก็ใช้ไม่ได้ไประยะหนึ่ง
เขาแจ้งพิกัดเลยว่าจะโจมตีเว็บไซต์ไหนในวันนี้
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเว็บไซต์ของระบบการเงินการคลังของภาครัฐ และระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
ช่วงเวลาโจมตีคือบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ
นำภาพเว็บไซต์ทั้งสองแห่งที่ถูกโจมตีจนไม่สามารถใช้งานได้มาโพสต์โชว์ให้เห็นด้วยนะคะ

ซึ่งทางพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการค่ะ
ให้กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด เพราะการกระทำแบบนี้มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่
ซึ่งเนื้อหาใจความของกฎหมายมาตรานี้นะคะบอกว่า
ผู้ใดกระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนการกระทำของกลุ่มที่เข้าโจมตีเว็บไซต์ของหน่วยงานภาครัฐ และระบบคอมพิวเตอร์เข้าข่ายกระทบเรื่องของความมั่นคง
โดยงานด้านความมั่นคงก็ติดตามอยู่ค่ะซึ่งตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดการสืบสวนสอบสวนได้
แล้วก็ยังไม่สามารถเปิดเผยถึงกลุ่มที่ก่อการนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงค่ะ